มาช่วยกันดูหน้าจอหน่อยค่ะ
บางทีเราขับรถมากลางค่ำกลางคืนเราก็ต้องระวังเส้นทางแล้วถูกไหม
แต่อันนี้ที่มาข้างหน้าเนี่ยผีหรือว่าคนคะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนคือเขาเห็นรถเขาก็ต้องตกใจไหม

แต่ดิฉันก็ไม่ได้หมายถึงว่าอันนี้คือผีนะคุณผู้ชม
แต่เพียงแต่เอามาให้ดูแล้วมันก็เป็นคำถามอะค่ะ
ว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ที่มาเดินอยู่กลางถนนจะวิ่งเข้าใส่รถนี่

เขาได้ยินไหมเนาะเสียงแตรที่บีบ
หรือหลายคนไปดูในโซเชียลบอกเอ๊ะผีหรือคน
เออเนี่ยเจ้าของคลิปเขาบอกว่าไปเจอตรงเส้นทางบ้านแม่ปุง

เส้นทางมาวัดดอยพระชาญที่อำเภอแม่ทะของจังหวัดลำปางค่ะ
ดูจากท่าเดินคือเขาก็ดูไม่ได้เมาหรอก
แต่เหมือนกับจะเดินพุ่งใส่รถยังไงก็ไม่รู้

เขาบอกว่ามีเอาไม้มาขวางถนนตอนสักประมาณสี่ห้าทุ่ม
ชาวเน็ตบอกว่าถ้าเจอแบบนี้อย่าจอดนะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เพราะว่าเอ๊ะหรือเขามีวัตถุประสงค์ไม่ดีหรือเปล่า
กลัวว่าจอดแล้วเดี๋ยวอาจจะโดนจี้โดนปล้นอะไร
แต่เอาคลิปนี้มาเตือนค่ะมาเตือนภัยกันไว้
เผื่อใครที่ใช้ถนนกลางค่ำกลางคืนต้องระมัดระวังด้วย
เมื่อกี้ซูมเมื่อกี้ขยายแล้วดูแล้วเป็นคนล่ะคุณ